คุณผู้ชมคะส่วนอันนี้ก็มาช่วยกันดูหน่อยว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไร
เธอเดินเข้าไปในร้านทำเล็บ จะไปทำเล็บไง อืม
ตอนเข้าไปในร้านก็ปกติดีแล้วค่ะ
แต่พอทำเล็บเสร็จเท่านั้นเธอกลายร่าง
กลายร่างเป็นอะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
คุณเป็นอะไร แล้วฉันทำงาน ลูกค้าก็มาทำเนี่ยเนี่ยทำของเนี่ยดูลูกค้าก็นั่งอยู่เนี่ยสายไปสิอยู่ดีมาถามบอกว่าพรุ่งนี้ปิดร้านเลยไหมเป็นองค์ทรงเจ้า

สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าอะมัน
มันยากแค่ไหน ตอนมา
แกล้งเป็นเจ้าแล้วก็เพื่อที่จะทำผมแล้วไม่จ่ายเงินปะ
ปกติ ปกติก็ไม่เป็นนะ ปกติก็มาทำบ่อยนะ

ซึ่งเป็นบอส บอสอะไร
มึงถือนะศาสนาอะไร บ้านกูพูดทั้งบ้าน
บอสอะไรของมึง มึงบอสอะไร
บอสอะไร ก็ยืนยันอยู่นั่นแหละว่าขออภัย
กูเป็นบอส บอสอะไร บอสอะไร
เจ้าของร้านก็พยายามถามว่าบอสอะไรก็งงกันนะคะ
ตอนเดินเข้ามาก็เดินเข้ามาปกติเหมือนทั่วไป
แต่ทำไมเสร็จกลายเป็นบอสซะอย่างนั้น
ก็งงกันสิคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกไป
ตอนเข้ามาทำผมทำเล็บก็เป็นผู้หญิงดี
พอใกล้จะจ่ายเงินเท่านั้น องค์เกิดลงกลับเป็นบอสไปซะนี่
อันนี้เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่ง
เขานำเหตุการณ์มาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชม
ไม่ได้บอกหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น

เจ้าของร้านก็ถกเถียงกับลูกค้าคนหนึ่งที่เข้ามาทำเล็บจนใกล้จะเสร็จ
ก็อย่างที่บอกไปบอกราคาเท่านั้นแหละ
มีอาการประหลาดเกิดขึ้นทันทีเลยพูดจาไม่รู้เรื่อง
เหมือนองค์ลงเจ้าลงเจ้าเข้า
บอกว่าตัวเองเป็นบอสข่มขู่เจ้าของร้าน
บอกว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าเดี๋ยวจะเจอดี
จะมีเลือดออกจากตาบอกว่าจะไม่ได้เปิดร้านอีก
ต่างนานาเลยอะเออไปพูดอย่างนี้ซะอย่างนั้น
ถามว่าเรื่องนี้จบยังไงสุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านทำผมก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับบอสอะ
ไม่รู้จะทำยังไงกับบอสนะคะเพราะดูดูท่าทีแล้ว
บอสไม่จ่ายค่าเสริมสวยแน่ๆก็เลยเชิญเจ้าบอสเสด็จออกจากร้าน
ไปโดยด่วนเพื่อให้ลูกค้าคนอื่นเขาได้ทำต่อไป
แล้วได้ทำเล็บหรือยังสรุป ไม่ จ่ายตังค์ ทำเรียบร้อยแล้วแต่ ว่า
แต่จะจ่ายตังค์พอรู้ยอดเงินเท่านั้นบอสมาเลยค่ะ
สุดท้ายเจ้าของร้านเถียงไปไม่สำเร็จบอสออกจากร้านไป
เจ้าอะให้ลูกค้ารายอื่นมา ทำเล็บทำผมต่อ อ่า ค่ะ
งงไปอีกเนอะ บอสไหน บอสไหน งง คุณผู้ชม